เปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์โคราชเชียงใหม่
โดยที่ท่าอากาศยานนครราชสีมานายชรินทองสุข
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา

ต้องการเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่

เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที

หลังสนามบินโคราชหยุดการบินมานานกว่า สี่ ปี

ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนครราชศรีมา

ให้การต้อนรับและคอยอำนวยความสะดวก
ด้านนายชรินทองสุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดเผยว่า
การเปิดสายการบินระหว่างโคราชเชียงใหม่และเชียงใหม่โคราช

และด้านอื่นของทั้งจังหวัดนครราชศรีมาและจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเที่ยวบินปฐมเลิกเที่ยวแรกของสายการบินนกแอร์
ที่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่สู่จังหวัดนครราชสีมา
เครื่องลงจอดเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสิบนาที